ว่าแล้วก็ไปต่อที่พระเอกวงการลูกทุ่งดีกว่านะคะ

คุณผู้ชมมีการจัดงานด้วยนะคะ
ลำลึกครบรอบ สิบห้า ปีของการจากไปที่ยอดรัก

ว่าแล้วนี่คิดถึงเพลงพี่เขาขอสักหนึ่งเพลง

อยู่ควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบปริบ แทมแทมแทมแทม
น้องอายุสามสิบอ้าวสามสิบทำไมยังสวย มีอีกไหม

โอมจะเป่าคาถามหารวยโดนหัวใจคนสวยให้มาลงเสน่ห์
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็กทั้งนางเอกลิเก

ขึ้นมาถ้าไม่ร้องไม่รำนะโอ้โหไม่ได้จริง
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทางครอบครัวได้จัดงานลำลึกถึงการจากไปยอดรักสลักใจค่ะ
ที่บริเวณหน้าสาราหุ่นวัดหาดแตงโมจังหวัดพิจิตร
ถ้าคุณอายอดรักยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ปีนี้คุณอาก็จะหกสิบเก้าปี

เกิดวันที่ หก กุมภาพันธ์
เสียชีวิตวันที่เก้าสิงหาคม เลขเก้าเยอะมากเลย
โดยในช่วงเช้าค่ะได้มีพิธีบวงสวงดวงวิญญาณของพระเอกลูกทุ่งไทยตลอดกาล
ช่วงทำพิธีเนี่ยฝนโปรยปลายลงมาแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำพิธีเลยค่ะ
หลังจากนั้นค่ะได้มีการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณอายอดรักอีกด้วย
ก่อนที่ครอบครัวและแฟนเพลงจะนำพวงมาลัยไปไหว้แล้วก็คล้องไว้ที่หุ่นท่านค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการขอโชคลาภจากหุ่นของคุณอายอดรักสลักใจ
โดยภรรยาของคุณอายอดรักแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานนั้นได้ทำการล้วงปิงปองคนละหนึ่งลูก
สรุปแล้วนะคะเลขปิงปองที่ได้ก็คือ

เอาล่ะทำไมเมื่อกี้ตาฉันเป็นห้า
สามตาโดนจิตโดนใจเหรอ?
เลขสามตาโดนใจเหรอเมื่อกี้ทำไมปลายผ่าตาฉันเป็น
สรุปแล้วได้เจ็ดสามแปดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็ลองดูละกันเผื่อใครในจอนี้จะได้เลขอื่นไป
โดยคุณรัฐดาไพรวันภรรยาของอายอดรักค่ะ
บอกว่าดีใจที่ได้ทุกคนไม่ลืมสามีของเธอ
แล้วก็เดินทางมาร่วมงานลำลึกในทุกปีเลย
ถามว่าสิบห้าปีแล้วนะสามีเนี่ยยังมีมาหาบ้างไหม
เจ้าตัวบอกว่ามีมาเข้าฝันบ้างแต่ว่าไม่บ่อยเท่าไหร่จ้ะ

ก็ดีใจค่ะที่คุณยอดรักสลักใจยังไม่ถูกลืม
และยังถูกนำเพลงนำไปประกวดตลอด
ลาค่ะ แล้วพี่แอลเคยมาเข้าฝันบ้างไหมครับเนี่ย

คุณมาก เชื่อนะคะ

นอกจากจะทำบุญบวงสวงดวงวิญญาณคุณอายอดรักสลักใจแล้ว

ซึ่งมีเหล่าศิลปินแล้วก็ตลกตบเท้ามาขึ้นเวที

เราก็จะเห็นความสามัคคีของพวกเขาตลอดเลย
เป็นมิตรภาพที่ยาวนานมาก
ที่สำคัญเราได้เลขด้วยนะคะเจ็ดสามแปดค่ะ
เขาเข้ามาทุกครั้งเขาให้ของขวัญเราทุกครั้งขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พี่บอมบอกว่าสามสาวออกซิงเกิ้ลเลยค่ะ

คุณดวงสุดานะคะบอกว่าสนุกอีกแล้วสามสาวสวัสดีค่ะสวัสดีแอดมินแล้วก็รายการบันเทิงไทยรัฐด้วยสวัสดีนะคะ